ไทยลีกกันบ้างนะครับโปรแกรมการแข่งขันสิบสองกันยายน
แต่ว่าล่าสุดมีเอกสารออกมายืนยันชัดเจนจากสมาคมแล้วนะครับ
หลังจากที่มีการประกาศว่า สิบสอง กันยากลับมาแข่ง
ก่อนอันนี้ก็มีข่าวว่าเตรียมจะกู้เงินมารองรับค่าใช้จ่ายในการจัดการแข่งขันนะครับ
ก็จะอำนวยความสะดวกในการส่งเจ้าหน้าที่ไปติดตั้งและก็ดูแลการจัดการแข่งขัน
แต่ว่ามีเงื่อนไขคือสโมสรต้องออกค่าใช้จ่ายเองครับ
ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านนะครับ หนึ่งล้านหกหมื่นหกพัน บาทสำหรับทีมที่ต้องการใช้งานตรงส่วนนี้ครับ